ประเด็นร้อนในช่วงนี้ก็คือกระแสข่าวที่ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
จะไปนั่งเป็นประธานที่ปรึกษาของพักการเมืองที่ไปขอจดจัดตั้งขึ้นใหม่
ก็เป็นชื่อเดียวกับนโยบายของรัฐบาลและขอสช.
ก็เลยทำให้ถูกมองว่านี่คือการปูทางก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งรัฐมนตรี
ในครั้งต่อไปหลังการเลือกตั้งครั้งหน้านะครับ
พลเอกประยุทธ์จะมีปฏิกิริยากับกระแสข่าวในเรื่องนี้อย่างไร
ไปติดตามจากรายงานครับ พรรคการเมืองน้องใหม่ภายใต้ชื่อพรรคพลังประชารัฐแม้จะปฏิเสธยังไม่เคยระบุชัด
ถึงการสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป

หากเข้ามานั่งทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาให้กับพรรค
ประเด็นนี้มีปฏิกิริยาจากผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ที่ยืนยันว่ายังไม่เคยได้รับการทาบทาม
หรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับพรรคพลังประชารัฐ
แม้ชื่อจะสอดคล้องกับนโยบายรัฐบาล
การตัดสินใจใดเป็นเรื่องอนาคต
ช่วงเวลานี้ขอทำหน้าที่ของตัวเองก่อน
เพราะยังมีเวลาอีกมากเกี่ยวกับทางการเมือง

ไปเป็นอะไรถ้าจะไปเป็นการเมืองให้เราตั้งแต่วันนี้
สมัยก่อนเนี่ยเวลาเวลานักการเมืองเขาเป็นรัฐบาลเนี่ย
เขาลาออกกันบ้างเปล่าก่อนการเลือกตั้งใหม่

เพราะฉะนั้นอย่าไปทำให้มันบิดเบือน
อย่าทำให้เกิดความไม่เข้าใจกันอีกนะ

ก็เป็นหัวหน้าภาคการเมืองแล้วก็ไปเลือกตั้งแล้วก็ไปหาเสียง

แล้วผมก็ไม่ได้หาเสียงด้วยผมกำลังทำงานอยู่อย่างหนักนะ

พร้อมใจกันท้าทายท่านเป็นนายกตรีคนนอก
คิดว่าเสน่ห์ของท่านอยู่ที่ไหนมันเกี่ยวเสน่ห์ตรงไหนเนี่ย

ผมไม่ได้จีบสาวอยู่ตอนนี้ผมไม่มีเสน่ห์

เช่นเดียวกับพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง
ยืนยันว่ายังไม่มีพักการเมืองใด
ทาบทามให้เข้าร่วมและขณะนี้ยังไม่สนใจ

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ก็ไม่สามารถตอบแทนนายกรัฐมนตรีได้ว่า

นายกรัฐมนตรีมีความสนใจที่จะเล่นการเมือง

หากการตัดสินใจนั้นทำเพื่อชาติและประชาชน มุมมองยังไม่ทราบนะแต่ถ้าเรื่องเล่นไม่เล่นเรื่องเป็นเป็นเรื่องส่วนตัวของท่านผมผม ไม่ทราบเรื่องนี้ว่าอีท่าไหนอย่างไรนะ แต่ว่า ก็ไม่ทราบถ้าถามผมก็ใครที่ ไม่ว่าใครทั้งสิ้นถ้าอยากจะไปรับ
ประเทศชาติถ้ามีความสามารถก็น่าจะเป็นได้
แต่ว่าผมไม่ทราบว่าท่านจะเป็นหรือไม่เป็น
หรือว่าจะไปเป็นหรือไม่เป็นไม่ทราบจริง

ผู้นำรัฐบาลและหัวหน้าคอสช.
ที่คุมบังเหียนบริหารประเทศอยู่ในขณะนี้
จะกระโดดเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของพรรคการเมืองหรือไม่
ก็ยังมีเสียงเรียกร้องจากกลุ่มคนอยากเลือกตั้ง
เคลื่อนไหวต่อเนื่องให้มีการเลือกตั้งโดยเร็ว
ควบคู่ไปกับให้ยุบคอสช.
ก็มีคำตอบชัดจากทั้งพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตร
ที่ประสานเสียงตรงกันว่าเป็นไปไม่ได้
เพราะคอสชต้องทำหน้าที่ต่อไป
จนกว่าจะมีรัฐบาลใหม่ตามกลไกของรัฐธรรมนูล